คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะย้ำเตือนกันกับคนที่มีอาชีพขับรถพ่วง
ผู้ชายคนนี้จะเอาส่วนท้ายพ่วงกับหัวพ่วงไปต่อเข้าด้วยกัน
ไปถูกส่วนพ่วงนั้นไหลมาทับเสียชีวิตคาที่เลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลบบุรีครับในโกดังรับซื้อเมล็ดพันธุ์พืชที่อำเภอพัฒนานิคม
ผู้เสียชีวิตคือนายสุมริยาคำภูอายุสี่สิบเจ็ดปีครับ
สภาพนี่ค่อนข้างจะสยองเหมือนกันนะฮะต้องขออนุญาตเบอร์ไว้ด้วยนะฮะ
เพราะว่าสภาพศพเขานอนหงายอยู่ศีรษะหันไปทางตัวพ่วง
แล้วก็มีตัวพ่วงสามเหลี่ยมเนี่ยไหลเข้ามาอัดตัวเขากับคานของตัวพ่วงตัวแม่ของรถนะฮะ
แล้วปลายเท้าของผู้เสียชีวิตก็ยังอยู่ที่พื้นตัวเขาอยู่ด้านบน
เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดนะฮะพอเกิดเหตุปุ๊บก็แจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยเคลื่อนย้าย
รถเคลื่อนย้ายศพออกมาท่ามกลางสายตาของภรรยากับญาติญาติที่เดินทางไปดูเนี่ยฮะ
ครับ มันก็ปิ่มจะขาดใจแล้วครับร้องไห้กันระงมเนี่ยครับไม่คาดคิดเลยว่าการมาเอาเมล็ดข้าวโพดไป
ส่งจะทำให้เสียชีวิตแบบนี้นะครับคนงานที่เขาอยู่ในจุดนั้นเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเช้าเนี่ย นายสุริยาผู้ตายเนี่ย อืม
นำรถพ่วงบรรทุกข้าวโพดมาไปลงที่โกดัง
พอลงของเสร็จปุ๊บนายสุริยาก็ต้องถอยรถไป
เพื่อไปต่อสายลมเข้ากับตัวแม่พ่วงนะฮะ
ก็ยังสารวนกับการดึงสายลมไม่ทันระวังว่ามีพ่วงเนี่ยไหลมาแล้วอะ
แล้วก็ไปทับตัวเขาคาอยู่ตรงนั้นเสียชีวิตคาที่เลย
ต้องระวังกันด้วยนะครับตำรวจก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบสวนพยานทุกคนสรุปสาเหตุการตายอีกครั้ง
ส่วนญาติเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ขอนำศพกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเรียบร้อยนะครับ
คนที่ทำงานกับรถใหญ่แบบนี้ต้องขนถ่ายสินค้า
หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอะไรอย่างนี้ต้องระวังนะครับ
ดูข่าวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ นะฮะอย่าให้มันรถมันไหลมานะครับ นะฮะ ใช่ครับ